หลังจากที่มีการเอาครอบครัวแล้วก็เครือญาติเข้าเครื่องจับเท็จไปเมื่อสองสามวันก่อนแล้วเนี่ยนะคะ
มาขอเก็บหลักฐานเพิ่มเติมจากลูกชายทั้งสองคนของลุงพลนะคะ

เพราะว่าทำไมอยู่ถึงมาขอเก็บเส้นผมไป
บรรยากาศที่บ้านของนายชัยพลวิพา
หรือว่าลุงพลนะคะลุงเขยของน้องชมพู่เนี่ย
คือคักตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่ามีบรรดาแฟนคลับ
แล้วก็เหล่ายูทูปเบอร์มาติดตามความเคลื่อนไหวค่ะ
คือวันนี้ลุงพลจะพาลูกชายทั้งสองคน

ที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมในอำเภอดงหลวงนะคะ

มีพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรกกตูม
นำเอกสารมาให้ผู้ปกครองเซ็นยินยอม
นัดหมายวันนี้สิบโมงเช้าค่ะ

เราได้คุยกับลุงพลก่อนที่จะพาลูกไปที่สพกกตูมนะ
ลุงพลก็บอกว่าไม่ได้กังวลใจอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าหน้าที่อยากจะได้อะไรเพิ่ม
แต่ก็พร้อมให้ความร่วมมือทุกอย่างแหละ
แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรกับลูกชายเป็นพิเศษด้วย
นมนต์ก็เป็นเด็กคนหนึ่งก็ถ้าจำได้ก็ให้ตอบจำได้จำไม่ได้ก็ไม่ต้องตอบอะไรประมาณเนี่ย
เขานั่นแหละเราก็ไม่ได้ไปบอกอะไรเขามากมายเพราะว่า โอมน้ำมนต์ก็เป็นเด็กคนหนึ่งก็ถ้าจำได้ก็ให้ตอบจำได้จำไม่
ได้ก็ไม่ต้องตอบอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะทันหา
อะไร เด็กๆมีปรึกษาบ้างไหมคะ ไม่ปรึกษาครับเล่นเกมอย่างเดียว
ที่เห็นคุณวิมลวันยืนสัมภาษณ์ลุงพลหรือว่านายชัยพลวิพาอยู่เนี่ย

ร้านหน้าบ้านใช่ไหมคะที่บอกว่ากำลังสร้างพญานาคอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าที่วัดหรือว่าที่สถานที่ที่ไหนนะฮะ

เขามีลานด้านหน้าอยู่แล้วเนี่ยฮะจะสร้างพญานุ่งพญานาคเนี่ยครับ
ค่ะ ทีนี้พอถึงเวลานัดหมายสิบโมงตรงใช่ไหมคะ
ลุงพลนางสมพรก็คือคุณตาเนอะ
ตาชาญหลาโพคุณตาชาญ
คุณตาคุณยายนะคะก็มาให้กำลังใจหลานด้วยเหมือนกันครับ
ก็พาน้องโอมแล้วก็น้องน้ำมนต์ไปที่สถานีตำรวจภูทรกกตูม
ตาชาญก็บอกกับทีมข่าวค่ะบอกว่าวันนี้ตั้งใจมาให้กำลังใจหลานเลย
อยากให้หลานรู้นะว่าตาอยู่ใกล้ไม่ต้องกลัวอะไร

ลุงพลเองก็เหมือนกันนะคะก็แน่นอนแหละก็ต้องมาส่งลูก
แล้วก็กอดลูกชายทั้งสองคนก่อนที่จะให้ลูกเข้าไปพบตำรวจด้วย
เพราะว่าการที่จะเก็บตัวอย่างอะไรเพิ่มเติมหรือว่าสอบปากคำอะไรเพิ่มเติม
คือเนื่องจากยังเป็นเด็กแล้วก็เยาวชนนะฮะต้องผ่านสหวิชาชีพ ถูกต้อง
มีผู้ปกครองก็คือพ่อแม่มีทนายความมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีสหวิชาชีพให้ครบ
แต่เนื่องจาก ตัวของพ่อกับแม่ของเด็กเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางคดีอยู่
เลยบอกว่าก็เข้าไปฟังหรือว่าไปดูขั้นตอนต่างของลูกชายไม่ได้
แต่ให้ตั้งผู้แทนที่ไว้วางใจเข้าไปได้

ซึ่งทนายโนบิตะเขาก็เลยมา นี่ฮะก็เข้าไปด้านในพร้อมกัน ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็เนี่ยเมื่อกี้ก็เห็นนะลุงพลกอดลูกก่อนแล้วก็ให้ลูกไปพบกับตำรวจนะคะ
ซึ่งเท่าที่สังเกตดูเนี่ยลุงพลก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงลูกชายเหมือนกันนะ

จากนั้นลุงพลกับป้าแตนก็เดินไปส่งลูกชายในโรงพักและกลับออกมารอด้านนอก
เห็นบอกว่าระหว่างรอลุงพลแกอาจจะเครียดมาก

ร้องเพลงของตัวเองค่ะสิ่งเดียวที่อ้ายขอ
คือทีมข่าวคิดว่าคงจะร้องเป็นการคลายเครียด
เห็นบอกว่าบางช่วงน้ำตาซึมอีกแล้วนะคะ
ขิน ขีดให้เฮาไปด้วยกัน ให้ฟ้าสดใส จะเหน็ด
จะเหนื่อย จับมือฉันไว้นะคนดี
อยากสิขอเจ้าได้บ่
รักษาใจอ้ายได้บ่
แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋ย

หากอายคนนี้อย่าหนีกันไปอีกเลย
อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้อลา
แค่สิ่งเดียวที่อายขอ
ขอบคุณครับ
ใครมาร่วมร้องเพลงกับลุงพลด้วยเนี่ย
นี่ก็เพลงของแกเองนี่แหละสิ่งเดียวที่อ้ายขอ
ก็เป็นบรรดายูทูบเบอร์เป็นบรรดาผู้ที่เขาเป็นแฟนคลับเป็นเอฟซีลุงพล
เขาก็มาให้กำลังใจกันเนี่ยพอลุงพลร้องเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ย

อันนี้คือช่วงรอลูกชายที่เข้าไปใช่ไหม
อยเพื่อคลายเครียดตัวเองว่าอย่างนั้นนะ บางช่วงก็เสียงสั่นเคลือ
มีน้ำตาซึมซึมหน่อยหน่อย เสียดายที่กล้องเราไม่ได้ซูมเข้าไปเลย
ไม่ได้เห็นว่าร้องไห้ไหมหรือว่าจริงคือพอบอกว่าไม่ได้สู้
ปุ๊บซูมเลยได้ยินดิฉันเหรอคะ ซูมจนแทบจะเห็นคุณวิมลวันข้างหลังนู่น
เห็นค่ะเห็นจริงคุณวิมลอยู่กับป้าแตนนะก็คือระหว่างที่ลุงพลเปิดคอนเสิร์ตอยู่เนี่ย
คุณวิมนต์วันก็เลยไปคุยกับป้าแตนว่าเออเป็นยังไงบ้างกังวลใจไหม
เพราะว่าลูกชายเข้าไปแค่สองคนไงป้าแตนบอกว่าตอนแรกก็กังวลใจแหละ
ลูกชายจะต้องถูกสอบปากคำเพิ่มเติมเวลามันผ่านมานานแล้วก็ไม่รู้ว่าลูกจะจำเหตุการณ์ได้ไหม
กลัวว่าจะจำคลาดเคลื่อนแล้วมันจะมีปัญหาหรือเปล่า แต่ครั้งนี้เนี่ยกังวลอีกแบบนึง
เพราะจะมีการเก็บเส้นผมเก็บดีเอ็นเอกระพุงแก้มแล้วก็เส้นขนของเด็กด้วย
ซึ่งลูกทั้งสองคนเนี่ยไม่เคยถูกทำแบบนี้ไม่เคยเข้ากระบวนการนี้มาก่อน
ก็กลัวว่าลูกจะตกใจแล้วก็เครียดค่ะ

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดมุกดาหาร

ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงค่ะสามสิบนาทีเท่านั้นแหละ
เส้นผมที่มีรากผมติดไปด้วย
คนละสิบเส้นสำหรับน้องโอมแล้วก็น้องน้ำมนต์นะคะ
โดยบอกว่าจะเอาไปประกอบสำนวนคดี

แล้วก็เชื่อว่าหลักฐานที่ได้เนี่ยจะมีประโยชน์ในคดี

เพราะว่าไม่ได้มีแค่ลูกชายของลุงพลสองคน
ที่ถูกเก็บเส้นผมหรือวัตถุพยานอื่น

ที่เหมือนกับว่าเป็นตกหล่นยังไม่ได้เก็บไปเท่านั้นเอง อืม
ที่แรกผมก็เข้าใจว่าเป็นการอ่า
สอบปากคำเพิ่มแต่หลังจากที่ได้ดูเอกสารนะครับกับทนายโนบิแล้วทนายโน
ถุพยานนะครับคือเส้นผมของ
น้องทั้งคู่นะครับเอาเส้นผมของน้อง
ทั้งคู่นะครับแล้วก็ใส่ ซองอะไรเรียบร้อยแล้วก็เสร็จครับ
มีการสอบถามกับทางตำรวจไหมคะว่าทำไมถึงเพิ่งมาเก็บของของโอมกับของน้ำมนต์
ก็เราก็ไม่ทราบนะว่าทำไมเพิ่งเก็บ
แต่ว่าท่านก็บอกว่าเป็นการเก็บให้ครบกระบวนการ
ก็คือ ตอนแรกก็มีการแค่ สอบพยานตั้งแต่ตอนแรกก็ยังไม่ได้เก็บวัตถุพยานครับ
ก็บอกว่าวันนี้ตำรวจดำเนินการเป็นไปตามขั้นตอนปกติ
แยกวัตถุพยานว่าเป็นของใครบ้าง
รู้มาว่าก็คือเป็นการเก็บหลักฐานที่ตกหล่นนั่นแหละ
เพราะว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยยังไม่มีการเก็บวัตถุพยานตั้งแต่แรก
ส่วนลุงพลป้าแตนแล้วก็ครอบครัวน้องชมพู่
รวมไปถึงน้องสดิ้งเนี่ยเก็บไปตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นคดีแล้ว
คิดว่าคดีนี้น่าจะใกล้สรุปสำนวนแล้ว
และอีกไม่นานก็น่าจะมีความชัดเจนออกมาค่ะ

เพราะว่าถ้าเกิดมันได้ทำแล้วมันก็ควรจะทำให้มันครบทุกคน
ไม่ใช่ว่าเฉพาะน้องน้ำมนต์และน้องโอมนะครับ
ในการถูกจัดเก็บยังมีเด็กคนอื่นนะครับ
ในหมู่บ้านเนี่ยถูกจัดเก็บไปเช็คเช่นกัน

การจัดเก็บวัตถุพยานเนี่ยตรงนี้มันเป็นในส่วนของนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
นั่นนั่นแสดงว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยเพิ่งถูก ตั้งข้อสงสัยนะครับ
หรือ หรือเป็นข้อที่ทางชุดพนักงานสอบสวน

มันยังมีประเด็นของเส้นผมหรือเส้นขน นะครับตรงนี้อยู่
ดังนั้นเพื่อให้ตัดประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะครับออกไป
ก็ควรจะต้องนำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมาตรวจสอบให้มันมันรอบด้าน
อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่คนให้ความสนใจกันเยอะมากนะคะ

บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวความชัดเจน สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ได้รู้กันแน่ๆ
แล้วก็มีการพูดท้าทายถึงหมอปลานะคะนายจีรพันธ์เพชรขาวด้วย
บอกว่าให้หมอปลาเตรียมเงินหนึ่งล้านบาทเอาไว้เลยนะ
คดีเนี่ยใกล้จะสิ้นสุดจับคนร้ายได้แล้ว
ด้วยการไขปริศนาคดีน้องชมพู่ของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยคราวที่แล้วตอนคดีครูจอมทรัพย์ก็โดนเบี้ยวมาแล้วหนึ่งล้านบาท
หมอปลาเคยพูดไว้อะ เอาไม่เป็นไรคราวนี้อย่าเบี้ยวก็แล้วกัน ครับ
แล้วก็มีการหยอกเล่นนะอย่าเพิ่งแบบโกรธกัน
แต่เขาบอกว่าที่แน่ก็คือจะไปพบพยานสำคัญที่จะทำให้สามารถออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้ได้
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้รู้กัน
แล้วก็ โพสต์ป้ายบ้านกกอกเอาไว้ เขาว่า แบบนั้น ใช่

เพราะว่าไหนก็ไหนก็ตามกันมาถึงขนาดนี้แล้ว
เราเองก็อยากให้เรื่องนี้มันจบเหมือนกันนะ

แล้วก็กับบุคคลที่ถูกกล่าวหาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม

เพราะว่าเรายืนยันว่าที่เรานำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องความคืบหน้าคดีน้องชมพู่นะครับ

ยังแต่ว่าบรรยากาศแวดล้อมแล้วก็ตัวละครต่างเนี่ยมันอาจจะเยอะหน่อย
แต่ในวันนี้ก็เห็นความชัดเจนขึ้นมาตามลำดับขั้นตอน
อย่างที่ท่านติดตามข่าวสารกันมาในช่วง สามสี่ วันมานี้
ใช่ค่ะก็เป็นความคืบหน้าทางฝั่งตำรวจจริง
ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราได้เจอกับ คุณตาชาญนะฮะ
ซึ่งเป็นตาของน้องชมพู่นะครับ
คือก่อนหน้านี้คุณนฤทธิบุญนิ่มไปคุยกับตาชาญกับยายสมควรตากับยายน้องชมพู่เนี่ย
บอกว่าคือเรื่องคดีเนี่ยมันอาจจะมีความคืบหน้าจะมากจะน้อยอะไรยังไงก็ว่ากันไป
แต่สิ่งหนึ่งที่ตาแกกังวลอยู่ก็คือโอ้โหตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ของหลานสาวก็คือชมพู่เนี่ย
จนถึงวันนี้จะปีนึงแล้วนะนะนี่แปดเดือนกว่าได้นะครับ
ลูกสาวสองคนก็คือนางสาวิตรีแม่ของน้องชมพู่ กับป้าแตน
แตนก็คือภรรยาของลุงพลนะฮะนี่เป็นพี่น้องกันป้าแตนเป็นพี่แม่น้องชมพู่เป็นน้องสาว
จนถึงวันนี้ยังไม่คุยกันเลยเนี่ยฮะคุณตาชาญบอกนะครับ
อย่างถ้าอย่างลุงพลเนี่ยเขาบอกว่าคือที่ไม่คุยกันเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝั่งเขานะ
ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเขากับตัวป้าแตนเพราะว่าเขาทั้งคู่เนี่ยพร้อมจะคุยกับพ่อแม่น้องชมพู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
แต่ที่ผ่านมาก็เป็นทางฝั่งพ่อกับแม่น้องชมพู่นั่นแหละหรือว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ทางฝั่งของซีกพ่อแม่น้องชมพู่ก็แล้วแต่
เอาแต่เลี่ยงไม่ยอมพบไม่ยอมคุยกัน เหตุการณ์ถามว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่
ลุงพลบอกว่าผมก็ไม่รู้หรอกแต่มันก็น่าจะเป็นสักมีอยู่ช่วงหนึ่งผมไปออกรายการทีวีทีวีนึงอะ
แล้วก็อาจจะมีการพูดถึงอะไรอย่างนี้แล้วมันก็เป็นลักษณะแบบนี้ไป
คือเหมือนกับว่าครั้งนั้นก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นความแตกหักที่ไม่คุยกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะลุงพลแกออกหลายรายการหลายทีวีเหลือเกิน
เราก็ไม่รู้ว่าไหนอะไรยังไงเหตุการณ์มันก็ผ่านมานานอยู่พอสมควร
เอาเป็นว่าตาชาญเนี่ยวันนี้บอกกับเราอีกครั้งนะครับบอกว่ายังกังวลใจแล้วก็อึดอัดใจเรื่องนี้นะครับ
จนป่านนี้แล้วลูกยังไม่คุยกันนะครับในฐานะคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็กังวล
เมื่อช่วงปลายปีเนี่ยช่วงปลายปีที่ผ่านมาหกสามเนี่ยก่อนถึงปีใหม่เนี่ย
นี่คุณตาชาญแกบอกนะบอกกับคุณวิมลวันเนี่ยนั่งคุยกันเนี่ย
บอกวิมลวันเชื่อไหมตานี่เครียดมากลูกยังไม่คุยกันเนี่ยกินเหล้าเป็นขวดเลย
ตาหาเรื่องหรือเปล่า นั่นดิ ผมเคยคุยคุณตาชาญอยู่ตอนไป บ้าน กกอกเอา ว่ายังไง
แล้วคุณตายังไงคะ วันนั้นก็สัญญากับผมว่าจะเลิกเหล้า
นี่ปลายปีเครียดเรื่องลูกไม่คุยกันกินเหล้าหมดเป็นขวด
แต่ตาบอกตอนนี้แต่ตาบอกวันนี้เลิกแล้ว วันนี้เลิกแล้วตาสัญญากับวิมลวันเลย เลิกแล้วนะ
สัญญากับคุณวิมลอีกแล้วเหรอ อ๋อเหรอคะ สัญญามาถึงอรัชพรที่กรุงเทพด้วย
อันนั้นวันนั้นมันเครียด วันนี้ก็ยังเครียดอยู่แต่เลิกแล้ว อ่าโอเค ดี

เรื่องที่ว่าคนที่ทำร้ายน้องชมพู่พาน้องชมพู่ไปแล้วก็เสียชีวิตอยู่ภูเหล็กไฟเนี่ย

ตาแกก็บอกว่าโอ้โหญาติพี่น้องช่วงเวลาที่ชมพู่หายไปเนี่ย

ไปมองว่าคนที่เป็นฆาตกรเป็นพวกบ้าคุณสัยอะไรยังไงเลยไม่ใช่หรอก
อืมทีนี้พอพูดถึงเรื่องความเชื่อก็มีบุคคลหนึ่งที่ต้องบอกว่า
เป็นของฝั่งลุงพลที่เขาก็เชื่อกันมาตลอดเชื่อถือมาตลอดเหมือนกันว่า
อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับยานคุยกับวิญญาณได้ก็คือหมอปลา
ที่จริงจริงก็ต้องบอกว่าก็ออกตัวว่า คุณลุงพลไม่ใช่คนร้ายแน่นอนมาตั้งแต่แรก
แต่หลังอย่างที่หลายคนสังเกตกันแหละว่าเอ๊ะเขาดูถอยห่าง
เขาดูเว้นระยะห่างกันมากขึ้นเราก็เลยไปคุยกับหมอปลานะคะว่า
เอานี่ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวที่ทนายโนบิไปช่วยเหลือลุงพล
หลังตำรวจนำลูกชายของลุงพลไปสอบปากคำหมอปลาว่ายังไงได้คุยกันหรือเปล่า
หมอปลาก็บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของทนายโนบินะที่เขาจะไปช่วยเหลือใครก็ได้
แต่สำหรับหมอปลาเองขอยืนยันและขอนอนยันด้วยว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับลุงพลและคดีที่เกี่ยวกับน้องชมพู่อีกแล้ว
เพราะรู้สึกว่าลุงพลเปลี่ยนไปไม่ใช่ลุงพลคนเดิมที่หมอปลาเคยรู้จัก
เหมือนว่าลุงพลจะระแวงหมอปลาด้วยซ้ำไหนจะเรื่องติดกล้องวงจรปิดที่บ้านและในรถให้
ลุงพลคิดว่าหมอปลาไปล้วงข้อมูลกับสอดแนมชีวิตไปอีก
แม้กระทั่งพระยาครุฑที่หมอปลาเอาไปมอบให้ลุงพลก็เอาไปให้คนอื่น
เรื่องนี้หมอปลาพูดตรงเลยว่าน้อยใจนะจริงลุงพลจะเอาไปให้คนอื่นก็ไม่ว่าหรอก
แต่ไม่ควรนำมาพูดออกสื่อเหมือนเป็นการไม่รักษาน้ำใจกัน
เอาเป็นว่าณตอนนี้คอนเวิร์ต แยกทางหมอปลาถอยออกมาแล้วและถ้าลุงพลถูกจับจริง
ก็จะไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปขายที่ประกันตัวอะไรให้เหมือนที่เคยพูดตอนแรกแน่นอนค่ะ
มันจะเขาจะบอกว่าเขาไม่เปลี่ยนก็ให้ทุกคนดูภาพเอาละกันว่าเขาเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
เราไปหาผลประโยชน์จากเขาถ้าใครรู้จริงเราได้ผลประโยชน์จากเขาตรงไหน
เรามีแต่ฟักเงินฟักเงินเขาระแวงผมกับครอบครัวผมเขาระแวงทุกอย่าง
เมื่อเขาระแวงขนาดเนี้ยเราก็ไม่ไปยุ่งดีฝ่า
แล้วตอนนี้เขาถอดวงจรปิดไปยังครับ ผมไม่รู้แต่วันนั้นเห็นได้ข่าวว่า
แม้กระทั่งในรถที่เราติดไว้ให้เขาเนี่ยเพื่อป้องกันตัวเองเขาก็ถอดนะครับ
แสดงว่าที่บ้านก็อันนี้ไม่รู้ฮะเห็นว่าได้ข่าวว่ามีการถอดไอ้ตัวรีซูเปอร์ไปให้ช่างดูว่า
มีใครเอาไป ดักฟังหรือเปล่ามันจะดักฟังอะไรได้ผมถาม
เรื่องคดีมันเป็นเรื่องของลุงกับป้าที่เขาจะเรียกใช้ใครก็ได้
ซึ่งเราก็ไม่ได้ห้ามโนบิว่าอย่าไปช่วยลุงกับป้าเขามันไม่เกี่ยวว่า โนบิสนิทกับผมและจะช่วยใครไม่ได้มันไม่เกี่ยว
เราขออธิบายก่อนผมกับโนบิก็คือก็ยังเป็นน้องรักกันเหมือนเดิมเชื่อพวกยูทูบเบอร์หรือหรือว่าคนที่ว่า เขียนแผนให้เขาหรือเขาเรียกว่ายังไงอะ
คนที่เขียนบทวางแผนให้เขาอะกุญซือเขาอาจจะเอาเสื้อกุญซือเขาเยอะเราขอถอยมาดีฝ่าเพราะยิ่งเราเข้าไปเนี่ย ผมมีแต่เสียกับเสียผมไม่มีอะไรได้กลับมา
เราได้คุยกับลุงพลด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับไอ้เรื่องประเด็นเรื่องไสยศาสตร์
หมอปลาเนี่ยลุงพลก็บอกว่าจริงเนี่ยลุงพลเคารพการทำงานของตำรวจ
ซึ่งตำรวจให้ความมั่นใจมาแล้วว่าภายในสองเดือนนี้จะมีความชัดเจน
ส่วนกรณีที่หมอปลาบอกว่ายังเชื่อมั่นในลุงพล
แล้วก็บอกว่ามีคนที่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์ที่น่าสงสัยมากกว่าลุงพลอีก
ลุงพลบอกว่าจริงแล้วเนี่ยสำหรับชาวบ้านเนี่ย
คือเขาก็ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องศัยศาสตร์คุณสัยมนต์ดำอะไร
แต่มันคือเรื่องความเชื่อความนับถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านซะมากกว่า
อย่างลุงพลเองเนี่ยก็พกเบี้ยแก้แล้วก็พระที่หมอปลาให้มา
รวมถึงประคำอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดที่พระอาจารย์พลให้มาก็พกติดตัวตลอด
ก็ถือเป็นเรื่องความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เรื่องศัยศาสตร์ค่ะ

ผมไม่ได้เล่นเรื่องศัยศาสตร์
มันเกิดจาก ในความรู้สึกที่ ทุกคนก็เป็นกันทุกคน
เรื่องการ บูชาของต่างวัตถุมงคล
มันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเวลาเรามีอะไรมาแล้วก็
ตั้งสติและคิดถึงตรงนั้นแค่นั้นเอง
ก็ต้องรอดูต่อไปว่าสิ่งที่หมอปลาพูดคืออะไรครับผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีคำตอบใน
ใจหมอปลาอยู่แล้ว อ่าไหนๆก็ไหนๆตามกันมาขนาดนี้แล้วตามอีกหน่อยก็แล้วกันนะฮะ
อีกประมาณเดือนกว่าไม่เกินสองเดือนตำรวจให้ความมั่นใจมาแบบนั้นแล้วเนาะ
คิดว่าคราวนี้ก็อาจจะได้บทสรุปจริงก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม